ส่วนเรื่องนี้นะคะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ทีมข่าวของเราขอพาดหัวข่าวเอาไว้ว่า

สุนัขเพศผู้ตัวนี้น่าสงสารมาก
คือจะเข้าไปหาสุนัขเพศเมีย
ต้องลอดรั้วแล้วพอมุด
เนี่ยหัวไปติดอยู่ที่รั้วแบบนี้ค่ะ

จะไปข้างหน้าก็ไปไม่ได้จะถอยออกก็ถอยไม่ได้
คาอยู่แบบนี้นะตอนนั้นสงสารมาก

แล้วเข้าได้แค่หัวติดอยู่ที่คอแบบนี้

ด้วยความที่เสียงร้องก็ดังคนก็ได้ยิน
แล้วคนก็มาดูกู้ภัยมาเลยมาช่วยสุนัขตัวนี้
เพราะน่าสงสารมากนะคะมันก็ร้องแล้วก็ดิ้นทุรนทุราย

อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ก็ไปช่วยสุนัขตัวนี้ค่ะ

ตัวอยู่นอกรั้ว หัวมุดมาไอ้ช่องกลมเห็นไหมคะ ดูสิ
แล้วเออแล้วมันค้างอยู่ที่คอตรงนี้มันเข้าไปต่อไม่ได้
ต้องใช้เครื่องตัดทาง ตัดรั้วลูกกรงเหล็ก

เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปล็อกตัวไปจับไม่ให้มันขยับ
แล้วเอามือตีเบาลูบเบาไม่ให้มันกลัวเห็นไหม
นี่นี่ โอ้ย รูปเบา

ต้องค่อยช่วยสุนัขเองมันก็ตกใจมันก็กลัวเนอะ

โอ้ย โล่งแล้ว
ไม่หาแล้วสุนัขเพศเมียในนั้นกลับดีกว่า
มาหาสาวเหรอ มาหาสาว
ไม่ไปต่อแล้วค้างอยู่ที่รั้วทุกคนดีใจค่ะที่ช่วยมันได้นะคะ
เจ้าของบ้านนายอนุวัฒน์อายุยี่สิบสี่
บอกว่าได้ยินเสียงสุนัขร้องเสียงดังโหยหวน
ก็เลยออกมาดูเห็นสุนัขเพศผู้ตัวนี้
หัวติดอยู่กับลูกกรงรั้วประตูหน้าบ้าน
เป็นสุนัขจรจัดนะคะไปหลงรักเจ้าแพนด้า
อายุห้าขวบสุนัขเพศเมียที่คุณอนุวัฒน์เลี้ยงเอาไว้

แต่คุณอนุวัฒน์บอกว่าผมก็เอาเชือกผูกคล้องคอเจ้าแพนด้าเอาไว้นะ
วันนี้ไม่ได้ผูกเชือกแพนด้าก็เลยเดินอยู่หน้าบ้าน
เจ้าสุนัขจรจัดตัวนี้คงจะเห็นไง
มาหาหน้าบ้านเลยแล้วอยากจะมุดเข้าไปหาเขาให้แบบถึงตัวเขาอะ แต่เข้าไม่ได้ค้างอยู่แบบนั้นก็ดิ้น ทุรนทุรายคุณอนุวัฒน์บอกว่าผมพยายามจะช่วยเหลือแล้วนะแต่ช่วยไม่สำเร็จอืมครับ

กู้ภัยก็มาช่วยเหลือได้จนสำเร็จค่ะ ครับ

ก็มันมาติดสัตว์อะพี่ก็เลยมุดหัวเข้ามาครับ
เป็นหมาหมาจรเหรอหรือหมาเลี้ยง
หมาจรจัดเลยไม่รู้มาจากไหนครับ
อืม เหมือนจะมาหาที่บ้าน
ใช่ครับมันมุดเข้ามาหาตัวเมีย
อืม ก็เลยมุดมาก็เลยติดเลย

ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ
ชั่วโมงแล้วเหรอ ครับ อืมออกไม่ได้

แต่กู้ภัยบอกว่าสุนัขตัวนี้คงรักฝังใจ

ออกมาจากรั้วได้ก็ยังไม่วิ่งหนีไปไหนไกลนะคะ
ยังวนไปเวียนมาอยู่หน้าบ้านหลังนี้ค่ะ
รักไปแล้วไงคะรักแล้วรักเลย
ใส่ต้องให้คุณอนุวัฒน์ จัดให้สักวันหนึ่ง
โอ้ยน่าสงสาร ทุกผู้ชม